ตัวแทนของกวินธรรมสัจจานันทร์

อาจจะไม่ใช่หมายถึงว่าลงไปเป็นมือหนึ่ง
แทนกวินในสนามนะแต่หมายถึงว่ามาแทน
โคต้าของกวินที่ไม่ได้ถูกเรียก
ติดทีมชาติเนื่องจากทางสโมสรต้นสังกัด

ซึ่งตอนนี้สมาคมรอเอกสารตอบอยู่

ครับมีกี่คนนะครับไล่ก็หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ
ไปเริ่มกันที่คนแรกนะครับคุณวรปัตรครับ

ตามที่เห็นในภาพลูกจ่อหลายลูกเนี่ยนะครับเขาเซฟได้ดีทั้งที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ประตูที่รูปร่างสูงใหญ่
ก่อนที่จะมีชื่อถูกเรียกในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกกับทางออสเตรเลียอยู่ในข่ายที่รายวัชนั้นน่าจะเรียกเข้ามา
ก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับกัมพลนะครับคนต่อมาครับวรวุฒิศรีสุภาเป็นผู้รักษาประตูจากการท่าเรือ เอฟ ซี
คนนี้ก็ถือว่าเป็นนายทวารที่ได้รับการจับตามองอีกหนึ่งคนนะครับหลังจากมีส่วนสำคัญให้ท่าเรือนั้นรั้งอยู่ในอันดับหัวตารางขณะนี้
จังหวะสำคัญได้หลายต่อหลายครั้งก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกให้กับ
รายวัชที่จะได้โคต้านี้ถ้าหากว่ากวินนั้น
ไม่ได้มาเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกัน
เพราะว่าการท่าเรือฤดูการนี้เริ่มต้นได้ดีนะ

ส่วนอีกคนนะครับคนนี้ถ้าพูดมาใน

นนม่วงงามเป็นผู้รักษาประตูของ

ก็สามารถทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวล่ะ

ที่จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อาจจะเข้ามาเสริมทีม

แม้ว่าจะยังเรื่องของประสบการณ์
แล้วก็อายุน้อยกว่าตัวเลือกอื่น

คนครับผู้สาประตูจากชนบุรี
คนนี้ก็มีชื่อต่อเนื่องอายุกับพี่ซิโก้

เป็นนายทวารมือสามก่อนหน้านี้แหละ

เมื่อปีสองพันสิบห้าแต่ว่าในยุคของรายวัช
ยังไม่เคยถูกเรียกตัวแม้แต่ครั้งเดียว

เหมือนกันนะครับด้วยประสบการณ์ก่อนหน้านี้ถึงแม้รูปร่าง
ของชะลินเนี่ยจะเล็กแต่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า

ส่วนคนนี้น่าสนใจครับคุณวรปัตรครับ
มีชื่อมาก็คือนาริสทวีกุล
นะครับนายทวารวัยสามสิบสี่ปี

หลายต่อหลายครั้งแม้ว่าในยุครายวัชเนี่ย

ก็ตามแต่ก็เคยติดทีมชาติมาก่อนนะครับ

บอลกระชับมิตรให้กับทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็การแข่งขันเอเชียนเกมก็เคย

แต่ว่านอกจากนี้ที่เคยเรียก

เชียงรายและศิวลักษ์เทศสูงเนินของ

เกิดขาดจากกวินสองคนนี้ก็มีประสบการณ์ที่อยู่ในระดับต้นของประเทศไทยนะครับ
เรื่องราวของนักเตะตำแหน่งอื่นกันบ้าง
เพราะว่าอดีศรพรมรักเนี่ยก็เราทราบกันดีว่าเขามีอาการบาดเจ็บ
เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรายชื่อของอดีศรแนวรับของเมืองทอง

เพื่อไม่ให้กระทบกับทางต้นสังกัดในอนาคต
ก่อนจะมีการรายงานตัวในสัปดาห์หน้านะครับ
ก็การรายงานตัวของผู้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ
เข้ารายงานตัวในวันจันทร์ที่สิบเก้ามีนาคมนี้ครับ

พานักเตะทั้งหมดเดินทางไปซ้อมครั้งแรกกันนะครับ
ที่สนามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ